อีกเรื่องหนึ่งนะคุณที่ฮือฮากันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ

เรื่องของการขุดพบอับเฉา
อับเฉาหรือว่าตุ๊กตาหิน
สมัยก่อนร้อยปีคุณ
ซ่อนอยู่ใต้ดินที่กำแพงวัดพระแก้ว
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องฮือฮา
และ ทีมข่าว ของเราเนี่ย ก็ลง พื้นที่ที่วัดพระแก้วครับ อื้อ ฮือ สมบูรณ์มากอืม
ไปดูว่าโอ้โหตุ๊กตาเหล่านี้
เป็นของจริงของโบราณอายุร้อยปีหรือไม่
คุณผู้ชมฮะคือก่อนหน้านี้นะครับ
ได้มีการโพสต์รูปภาพวัดพระแก้ว
ที่จัดแสดงตุ๊กตาหินแบบนี้แหละครับ
ที่ขุดค้นพบแล้วก็ซ่อมแซมบูรณะจนสมบูรณ์
พร้อมกับเขียนข้อความในโพสต์นะฮะบอกว่า
มหาสมบัติใต้พระบรมมหาราชวัง
ถูกฝังกว่าร้อยปีมูลค่าตีเป็นเงินไม่ได้
วันนี้ถูกขุดขึ้นมาแล้ว
ล่าสุดทางสำนักพระราชวังได้มีการซ่อมถนน
บริเวณกำแพงแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดา
รามฝั่งศาลหลักเมืองและกระทรวงกลาโหม
เพื่อทำท่อระบายน้ำและขุดถนน
และพบตุ๊กตาหินโบราณที่ชำรุดนิดหน่อย

สำหรับตุ๊กตาหินเหล่านี้มาจากเมืองจีน
เป็นหินอับเฉาถ่วงท้องเรือใบสัมเภา

ขาไปบรรทุกหนักขากลับมีแต่ของเบา
แพร่ไหมใบชาก็เลยต้องซื้อตุ๊กตาหินถ่วงท้องเรือไว้แบบนี้

คุณผู้ชมสมบูรณ์มากจริงนะครับ
ผมนะทะลวงเข้าไปถึงต้นโพสต์

คุณผู้ชมต้นโพสต์คืออาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์
เป็นผู้ที่โพสต์เป็นคนแรกเกี่ยวกับตุ๊กตาหินแบบนี้
ที่มีการขุดค้นพบนะครับ
อาจารย์บอกเล่าเรื่องราวของการขุดเจอตุ๊กตาหินโบราณแบบนี้
บอกว่าอย่าคิดว่าเป็นของใหม่นะคุณนะ

นี่คือของสมัยโอ้โหสมัยค้าสัมเภากับเมืองจีน

อาจจะใหม่กว่าตุ๊กตาหินที่เคยตั้งอยู่ก่อนหน้านี้

บอกว่าตุ๊กตาหินที่ถูกฝังมาแบบนี้
การศึกกร่อนจะน้อยกว่าตุ๊กตาหินที่ตากแดดตากลมอยู่
ดังนั้นการค้นพบตรงนี้ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ
อาจารย์บอกเล่าเรื่องราวการขุดเจอตุ๊กตาหินโบราณ

มีการขุดเจอตุ๊กตาหินอ่อนรอบกำแพงแก้ว
ฝั่งกระทรวงกลาโหมและสารหลักเมืองหนึ่งร้อยสามสิบตัวครับ
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
กรมศิลปากรนำเอาตุ๊กตาที่ขุดเจอและซ่อมแซมแล้วเสร็จ
มาตั้งจัดแสดงไว้ในวัดพระแก้ว สามสิบสาม ตัว
ส่วนข้อมูลมีการบอกเล่ากันนะครับว่า
รูปปั้นตุ๊กตาหินทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
เคยนำไปจัดโชว์ในงานเฉลิมฉลองกรุงสยามร้อยปี

ซึ่งลักษณะรูปปั้นจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงสมัยนั้น
แต่หลังจากที่มีการเฉลิมฉลองจบแล้ว
หลังจากนั้นอีก สี่สิบ ปีก็ไม่ปรากฏข้อมูลของรูปปั้นเหล่านี้
จนผ่านมาถึงปัจจุบันคุณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ
มีการซ่อมกำแพงของวัด มีการขุดท่อระบายน้ำ
แล้วกระทั่งมาเจอตุ๊กตาหินเหล่านี้คุณ
ซ่อนอยู่ใต้ดินมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ
แล้วจัดแสดงไว้ที่วัดพระแก้วแบบนี้คุณ
สวยค่ะ ต้องไปวัด พระแก้วแล้วไปถ่ายรูปโอ้โห
ใช่ฮะนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคุณนะ
ใช่ค่ะใช่แล้วมาในสภาพสมบูรณ์แล้วหลายตัวมาก
แล้วมันก็ สะท้อนให้เห็นว่ายุคนั้นเนี่ยเขาแต่งกายกันแบบ นี้นะ คะ ใช่ฮะ ใช่ ฮะ ครั
เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาแล้วก็วันนี้ทีมข่าวของเราไปนะ
บอกโอ้โหสำนักข่าวแต่ละสำนักเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับตุ๊กตาหินนี่ เยอะมากเลย สวย ค่ะ
โอ้โหน่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากจริงแล้วเขาให้ชมแล้วนะคะ
เข้าไปถ่ายรูปเข้าไปดูใกล้ๆได้แล้วค่ะ อันนี้คือสมบัติของชาติอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ครับ ใช่ฮะ